กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ
มีความคืบหน้าแล้วนะครับคดีโหดเยี่ยมที่นักศึกษาชั้นปวสนะฮะ
นักศึกษานุ่มวัยยี่สิบปีถูกแทงเสียชีวิต
ทิ้งศพไว้ในบ้านล้างที่อุบลรัชธานีนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภอวารินชำราบนะครับนี่คือภาพช่วงเที่ยงคืนของคืนที่ผ่านมา
ที่ไปเจอศพเนี่ยคือเที่ยงเมื่อวานนี้เที่ยงคืนคืนที่ผ่านมา
ตำรวจไล่ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้ทันทีนะครับเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายนะฮะ
นี่ฮะทุกผู้ชมครับชื่อว่านายพานุพงศ์วงศรีพรมอายุยี่สิบปี
อายุเท่ากับผู้ตายเลยนะฮะชื่อเล่นชื่อในฟลุ๊ก
กับเพื่อนในร้านเหล้า แถวใกล้ใกล้มหาวิทยาลัยอุบลรัชธานีนะฮะ
นำตัวมาสอบเค้นอยู่สองชั่วโมงกว่านะครับที่สพวารินชำราบ
สุดท้ายแล้วนายพานุพงศ์ก็ยอมรับสารภาพนะครับ
ว่าเขาเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่าเพื่อนของเขาจริงนะฮะ
ที่เสียชีวิตชื่อนายธนากรดวงราชอายุยี่สิบปีชื่อเล่นชื่อฟาร์ม
ผู้ต้องหานี่ชื่อเล่นชื่อฟลุ๊ก เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
นายธนากรเนี่ยเป็นนักศึกษาปวสนะฮะสาขาเทคนิคการผลิตเครื่องมือกล
ของเทคนิคอุบลรัชธานี ถูกพบเป็นศพในบ้านร้าง ค่ะ
ในพื้นที่ตำบลในเมืองตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวาดินชำราบนะครับ
ถูกแทงเข้าตามร่างกายเนี่ยโอ้โห คือบาดแผลเนี่ยยี่สิบสามสิบแผล
ลึกนี่หนึ่งถึงสามนิ้วนะฮะบางแห่งเนี่ยถูกจุดแบบ
จุดหนักจุดตายเลยนะฮะทั้งปอดทั้งหน้าอก
ตัดเส้นเลือดใหญ่นะครับเสียชีวิตไม่น้อยกว่าสองวันนะครับ
ก่อนจะเจอศพเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูที่นายพานุพงศ์ต่อนะครับผู้ต้องหาเนี่ยหลังจากเที่ยงคืน
เมื่อคืนนี้ตำรวจไปคุมตัวมาได้เอามาสอบเค้นสองชั่วโมงกว่านะครับ
ที่สพวารินชำราบนะฮะคือนายพานุพงศ์กับนายธนากรผู้ตาย
เป็นเพื่อนนักเรียนเรียนหนังสือมาด้วยกันตั้งแต่ชั้นปฐม
ตอนที่มาถึงเนี่ยแล้วสอบเค้นอยู่นานสองชั่วโมงกว่า
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามสาเหตุที่ลงมือเออไปฆ่าเพื่อนเพราะอะไรนะ
แต่เขานิ่งเฉยนะฮะเขาไม่พูดไม่ตอบอะไรเลยนะครับ
แต่สารภาพกับตำรวจว่าเป็นคนใช้มีดเนี่ยแทงในฟาร์มเพื่อนของเขาเนี่ย
เสียชีวิตจริงบอกว่าทำคนเดียวลงมือคนเดียว
สาเหตุเนื่องจากความแค้นที่ผู้ตาย ยืมเงินเขาไป เล่นพนัน ออนไลน์แล้วไม่คืนทุบ ไอ้ สาเหตุที่ทำเนี่ยเพราะอะไรครับทุบ
อันนี้เป็นคำสารภาพกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชมครับ
นี่นะฮะเมื่อคืนนี้คุมตัวได้สารภาพ
เช้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับเอาดูต่อเลยนะฮะเช้าวันนี้ครับ
ตำรวจคุมตัวนายพานุพงศ์หรือว่าในฟลุ๊ก ไปที่จุดเกิดเหตุนี่ฮะเช้าวันนี้ครับ
จุดเกิดเหตุนี่เป็นบ้านร้างชั้นเดียวอยู่ห่างจากถนนใหญ่สักประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
ในพื้นที่ตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบ
บ้านหลังนี้ฮะทีแรกตรงจุดต้นไม้ตรงเนี้ย
จะเจอจักรยานยนต์ของผู้ตายจอดอยู่ เจ้าหน้าที่ก็เอาไปเก็บรักษาไว้แล้ว
เป็นหลักฐานในคดีนะครับ คือบ้านหลังนี้เนี่ย
เป็นบ้านที่ลักษณะเหมือนกับเขายังสร้างไม่เสร็จแล้วถูกปล่อยทิ้งร้างเอาไว้
นี่คือภาพเมื่อวานตอนเที่ยงนะที่เห็นจักรยานยนต์เนี่ย
อ่าส่วนภาพอีกฝั่งหนึ่งคือภาพวันนี้ตอนเช้ากั้นเชือกเอาไว้แล้วนะครับ
วันนี้พาผู้ต้องหาไปชี้จุดเกิดเหตุนะครับไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ห่างจากถนนใหญ่สักประมาณห้าสิบเมตรปล่อยรกร้างมานานหลายปีครับ
ย่าขึ้นรกเลยฮะตัวบ้านแบบยังสร้างไม่เสร็จนะครับ
ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างนะครับ คือเดินทะลุเข้าไปก็เป็นห้องโถงเลยอะ
เป็นห้องโถงแล้วก็มีห้องนอนฝั่งซ้ายฝั่งขวาอยู่สองห้องอ่า
เข้าไปข้างในก็มีห้องน้ำนะครับห้องนอนฝั่งขวาเนี่ย
เป็นห้องที่เจอศพของนายธนากรนะฮะ นี่นะฮะ สภาพของพื้นที่นะครับ
ตอนที่เข้าไปนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วอีกห้องอีกจุดหนึ่งจะมีร่องรอยลักษณะ
มีขวดน้ำแดงขวดน้ำเปล่ามีกระถางทูบปักทูบเอาไว้
นี่คือภาพของการทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับในฟลุ๊กเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพอ้างว่าอย่างนี้
เขานัดให้นายธนากรที่เป็นเพื่อนเขาออกมาจากบ้านให้มาเจอกันที่หน้ามหาวิทยาลัยอุบลรัชธานี
แล้วชวนไปหาที่เงียบคุยกัน โดยนายธนากรเป็นคนขี่จักรยานยนต์
ส่วนเขาเนี่ยซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของนายธนากรไป
ก็มาที่บ้านร้างแห่งนี้นะระยะทางเนี่ย
ห่างจากจุดที่นัดเจอกันที่หน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเนี่ยประมาณสองกิโลเมตรนะครับ
ถามว่ามาคุยเรื่องอะไร นายพานุพงศ์ผู้ต้องหาบอกว่า
นัดมาคุยกันเรื่องเงินที่นายธนากรยืมเข้าไปสี่หมื่นบาทนะฮะ
แล้วไม่ยอมคืนนะครับพอมาคุยกันแล้วทะเลาะกัน
นายพานุพงศ์ผู้ต้องหาอ้างว่าพอทะเลาะกันแล้วนายธนากรพยายามจะบีบคอเขา
เขาก็เลยเอามีดที่พกติดตัวมาเนี่ยจ้วงแทงใส่ไปแบบไม่ยั้ง ค่ะ
ตำรวจถามว่าแทงไปกี่ที นายพนุพงศ์บอกประมาณสักห้าสิบกว่าที
นี่ฮะจนนายธนากรเนี่ยเสียชีวิตคาที่
หลังจากนั้นเขาก็เลยโทรไปตามเพื่อนคนหนึ่งให้มารับเขานะครับ
เขาก็ไปกับเพื่อนที่มารับนะครับแล้วก็เอามีดเนี่ยไปทิ้งที่หนองหัวคน
หลังจากนั้นก็หนีไปนะฮะก็หนีได้ไม่นานฮะ ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยสองสามวันที่แล้วเมื่อคืนนี้
ก็ไปนั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนตำรวจก็ตามจับจนได้นะครับ
นี่ฮะช่วงที่มีการสอบถามพูดคุยชี้จุดทำแผนเนี่ยนะฮะ
โอ้โหแล้วมือสืบสายสืบที่มาทำคดีนี้มาถึงเนี่ย
ทำคดีนี้แล้วจับได้เลยเนี่ยจอนนี่มือปราบอินดี้นะฮะ
เป็นสายสืบมือดีนะฮะตอนนี้มารับตำแหน่งใหม่ที่อุบลรัชธานีพอดีนะครับ
หน้าควงหลังกัน แม่นแล้วผมก็แท่งแท่งอย่างเดียวบ่ได้เบิ่งตรงนั้น ยังยัง แม่น แท่ง แม่นครับ ควงหลังกัน ล้มหรือยังตอนนั้น เอาเอาแท่ง ทำทาแท่งนี่ล่ะ เอามีดมาเลย เอานี่มีดเอานี่มีดนะ แต่แท่ง

แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ก็คือนายธนากรหรือว่าในฟาร์มนะฮะ
วัยยี่สิบปีเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ
แต่นายพานุพงศ์อ้างว่าอย่างนี้อ้างว่าเขาติดเงินอยู่สี่หมื่นไม่คืน
มาถึงทะเลาะกันเขาจะบีบคอผมก่อนผมก็เลยแทงเข้าไปห้าสิบกว่าครั้งนะครับ
ระหว่างทำแผนที่จุดที่เจอศพซึ่งผู้ต้องหาบอกว่าเป็นจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ก็มีญาติของนายธนากรเนี่ยมาดูด้วยนะครับแต่ก็ไม่มีเหตุ รุนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากนั้นตำรวจคุมตัวนายพนุพงศ์ไปทำแผนจุดที่สองนะครับ
เป็นจุดที่บอกว่าเอามีดที่ใช้ก่อเหตุแทงนายธนากรจนเสียชีวิตเอาไปทิ้งที่หนองน้ำ
หนองน้ำตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าหนองหัวคน อยู่ในพื้นที่บ้านนา
แท่ง พื้นที่หมู่สามตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบนี่ฮะตรงนี้ฮะ เจ้าหน้าที่ก็ให้ผู้ต้องหาเนี่ยปาก้อนหินลงไป อ่าบอกว่าเนี่ยถ้าเป็นมีดที่ว่าโยนทิ้งน้ำเนี่ย ค่ะ
ปลาลงไปดูซิทิศทางเป็นตรงไหนนะครับเขาก็โยนไปนะครับ
แล้วชุดประดาน้ำ ก็ลงไปงมมีดนะฮะนี่เป็นหลักฐานในคดีนะครับ
งมหามีดค้นหามีดอยู่สองชั่วโมงกว่า ไม่เจอนะฮะ
ไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ ชุดสืบสวนก็เลยไม่เป็นไร
มันเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีอะนะก็เลยไปบอกผู้ใหญ่บ้าน
บอกผู้ใหญ่ช่วยหน่อยนะเอาเหล้าขาวขวดนึงมาจุดทูบขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทาง
ให้เปิดทางให้เจอมีด นี่ฮะ มือปราบมือดีนะฮะ
ก็มาทำพิธีนะให้ผู้ใหญ่ช่วยหามาให้นะครับ
จุดทูปขอเข้ามาเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางให้หน่อยนะครับ
ก็หาอีกก็ไม่เจอนะฮะนี่ครับโอ้โห
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ต้องหาเองตลอดเวลาของการทำแผนการชี้จุดนี้สีหน้าเรียบเฉยนะฮะ
สีหน้าเรียบเฉยตลอดนะครับ เนี่ยฮะก็ไม่ได้มีทีท่าแววตาว่าจะลักษณะแบบเครียดหรือว่ากังวลอะไรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไว้นะครับ นักประดาน้ำให้ข้อมูลว่าจากขอบบ่อออกไปถึงกลางหนองน้ำ
ตามจุดที่ผู้ต้องหาให้การเนี่ยที่เครื่องก้อนหินลงไปว่าผมโยนทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะฮะ
นี่ครับ มันไกลจากขอบบ่อไปสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ซึ่งจุดตรงนั้นน้ำลึก สองถึงสาม เมตรนะ
แต่มันก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับการดำน้ำค้นหานะฮะถามว่าปัญหาจะคืออะไรไม่ใช่ความลึกไม่ใช่ความยาวเข้าไปนะครับ
แต่มันคือเรื่องของดินโครนข้างล่างนะมันลึกลงไปเนี่ยจากจากข้างบนเนี่ยลงไป สองสาม เมตรแล้วไปถึงดินโคลนเนี่ย
ดินโครนเนี่ยมันลึกลงไปอีกประมาณหัวเข่านะครับ คือถ้ามีดมันตกลงไปแล้วจมอยู่ในโคลนเนี่ย มันก็หาลำบาก
เอาเป็นว่าวันนี้หาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ใหญ่บ้านหนามแท่ง ในพื้นที่นะครับบอกว่าหลังจากรู้ว่าผู้ต้องหาคือ
นายพานุพงศ์หรือว่าในฟลุก ชาวบ้านหลายคนก็ตกใจนะตกใจพร้อมกับหวาดกลัว เพราะไม่คิดว่าเด็กชายที่เป็นเด็กผู้ชายวัยรุ่นอายุแค่ยี่สิบปีเนี่ย
จะก่อเหตุฆ่าคนตายได้ถึงขนาดนี้ คือตัวของนายพนุพงศ์ไม่ใช่ลูกบ้านแถวนี้นะครับ แต่ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละเป็นเด็กในพื้นที่นะครับ
ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ไม่เห็นเป็นเด็กเกเรอะไรตอนโตมาก็ไปทำงานนะ ก็ไม่มีใครเห็นพฤติกรรมอะไรของเขามากนักนะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่า พอก่อเหตุแทงนายธนากรเขาตายแล้วทิ้งศพเอาไว้ที่บ้านร้างเนี่ย
ไปเห็นพวกขวดน้ำแดงขวดน้ำกระถางทูบมีทูบปักเหมือนกับสะกดวิญญาณหรือเปล่า
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกว่า คิดว่าไม่น่าจะใช่ คือเด็กอายุยี่สิบแล้วก็ดูเป็นเด็กทั่วไป
อย่างนี้ไม่น่าจะมีศัยส่งศัยศาสตร์ศึกษาเวทมนต์ถึงขั้นทำพิธีสะกดวิญญาณ
มีเหล้ามีน้ำแดงมีน้ำดื่ม จุดทูบอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าถ้าจะทำเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะจุดทูบขอเข้ามาศพหรือเปล่า
คงไม่ใช่แบบสะกดวิญญาณหรอก คนที่เขาทำน่ะเขาก็ยังเด็กเนอะแต่เขาก็อาจจะทำตามที่
ความเชื่อของเขาเหมือนกัน อืม เหมือนขอขมาอย่างนี้ ใช่เหมือนขอขมาศพเคยเห็นแต่เขาเด็ก
พอโตแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยู่ในพื้นที่ไปทำงานไปอะไรที่ไหนเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ไม่เคยมีพฤติกรรมในหมู่บ้านลักษณะ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่แถวแถวบ้านนี้ก็มันก็เป็นพฤติกรรมของวัยรุ่นธรรมดาปกติธรรมดาไม่ถึง ขนาดที่ว่าอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคะจากการสอบสวนเนี่ยค่ะ
ได้ข้อมูลมาในลักษณะแบบนี้นะคะ
คือช่วงหนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีหกมีนาคมที่ผ่านมา

ชาวบ้านหมู่บ้านวัดตำบลธาตุอำเภอวารินชำราบ

โทรศัพท์นัดในฟาร์มผู้ตาย
ให้ไปเจอหน้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
คือเขาอ้างว่าอยากจะคุยมาคุยหาที่เงียบคุยกันหน่อย
แล้วก็ให้ในฟาร์มผู้ตายเนี่ยนะคะ
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์แล้วก็ไปที่บ้านร้าง

ครอบครัวเห็นว่าในฟาร์มหายไปนานผิดปกติ
น้องบอกว่าจะไปหาเพื่อนที่ตลาดแม่กิมเตียง

ก็เลยไปแจ้งความคนหายเอาไว้ที่สภ.วารินชำราบนะคะ

ญาติญาติช่วยกันออกตามหาอีกรอบหนึ่ง
ไปถามเพื่อนที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี

ก็เลยตัดสินใจโพสต์ตามหาในโลกโซเชียล

มีชาวบ้านไปเจอรถจักรยานยนต์

และพบศพน้องฟาร์มอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ

ตำรวจชุดสืบสวนของสพวรินชำราบ
ได้ข้อมูลมาว่าในฟลุ๊กผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
เป็นคนชักชวนให้ในฟาร์มผู้ตายเล่นพนันออนไลน์

ทั้งชวนเล่นทั้งให้ยืมเงิน

แล้วให้ยืมเงินหลายรอบด้วย
แล้วก็พบว่าในฟาร์มผู้ตายอะค่ะ
เคยเป็นเหรันยิกกลุ่มกีฬาสีของโรงเรียน
และยักยอกเงินเจ็ดหมื่นบาทไปเล่นพนันออนไลน์

ก็เลยต้องไปยืมเงินจากในฟลุ๊กอีกสี่หมื่นบาท
ยืมเพื่อที่จะไปแก้มือ
แต่สุดท้ายมันไม่ได้แก้มือ
สุดท้ายคือก็เสียเงินอีก

อันนี้เป็นข้อมูลจากตำรวจชุดสืบสวนสพวรินชำราบนะคะ

โทรศัพท์ไปขอยืมเงินจากพ่อ
คือพ่อเนี่ยเลิกกับแม่ไปนานแล้วทำงานอยู่ต่างประเทศ

จะเอาเงินมาคืนให้กับในฟลุ๊กผู้ต้องหา
และจะเอาเงินจำนวนนี้ไปคืนชมรมกีฬา

ยืมพ่อแล้วเนี่ยสองแสนกว่าบาทจะเอามาใช้หนี้
ยังไม่ทันได้เงินมาถูกทำร้ายจนเสียชีวิตซะก่อน
ซึ่งก็สอดคล้องนะคะ
แล้วก็มีการเชื่อมโยงกับการเล่นการพนันออนไลน์ด้วยนะคะ
มีลักษณะของการหยิบยืมเงินกันในกลุ่มด้วยค่ะ
ชอบโพสต์อะไรแบบนี้โพสต์เงินสดบ้างอะไรบ้าง
ตำรวจบอกว่าคือข้อมูลมันสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย
คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราได้คุยกับพ่อของในฟลุกผู้ต้องหาค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าหลังจากลูกชายเรียนจบมสามไม่ได้เรียนต่อนะคะ
และรับจ้างทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง
บางครั้งก็ชอบออกไปหาเพื่อนดื่มเหล้าสูบบุหรี่แต่ไม่ได้เสพยาเสพติด
กลับมาถึงบ้านเนี่ยลูกชายก็จะขอยืมโทรศัพท์มือถือ
แต่พ่อบอกว่าก็ไม่รู้ว่าลูกเอาไปเล่นพนันออนไลน์หรือเปล่า
ส่วนในฟาร์มผู้ตายก็เป็นเพื่อนกับลูกชายตั้งแต่เรียนชั้นประถมอะค่ะ
ทีนี้พอลูกชายตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายพ่อบอกว่าโอ้โห
คงไม่ต้องถามว่ารู้สึกยังไงหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ยังไงก็เป็นทุกข์
ไม่อยากจะเชื่อว่าลูกชายลงมือทำได้ขนาดนี้
เมื่อช่วงเช้าเจอหน้าลูกชายไม่มีโอกาสจะถามด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่พ่อบอกแบบนี้นะคะถ้าลูกผิดจริงก็ต้องว่ากันไปตามผิด
ถ้าลูกผิดจริงก็ต้องปล่อยให้ลูกรับโทษตามกฎหมายค่ะ
เขาก็ยังดูดีอยู่นะครับ อ่าเขาเครียดไหมดูเครียดไหม ไม่ไม่ไม่ไม่เห็น
เครียดเท่าไหร่ครับก็ไม่ ได้ถามไทยอะไรเบื้องต้นไหมคะพ่อ ก็ก็มันมีห้อง
น้องพ่อก็เข้าไปก็แค่เรียกว่าอ้วนอ้วนเขาก็ว่าครับมันก็ออกมาอยู่
เงยอะมอง ชะโงกหน้าออกมาให้เห็น ข่าวที่ออกไปอะพ่อเชื่อแบบนั้นไหมคะว่าน้องทำจริง ก็ก็ก็ไม่ไม่
เชื่อนะครับเพราะว่าอยู่บ้านเขาก็เป็นคนดีอยู่
ครับถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยอมรับนะครับถ้าเขาทำจริง
ส่วนกระแสข่าวที่ว่าลูกชายพ่อทำพิธีสะกดดวงวิญญาณเอาไว้อะนะคะ
ของผู้ต้องหาบอกว่าไม่เชื่อว่าลูกชายจะเป็นคนทำ
เพราะว่าลูกชายไม่เคยไปหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์อะไรเลยอะค่ะ
ก็อาจจะเป็นใครมาทำอะไรทิ้งเอาไว้แล้วมีทูบเหลืออยู่ก็มาจุดทูบขอเข้ามาก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ญาติญาติของในฟาร์มนะฮะที่เสียชีวิตเนี่ย
นิมนต์พระสงฆ์ไปที่จุดเกิดเหตุที่บ้านหลังที่พบศพนะครับ
เพื่อไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายกลับไปที่บ้านนะฮะ
เพราะว่าจะมีพิธีชาปนกิจศพในวันศุกร์นี้นะฮะ
โอ้โหและภาพที่สะเทือนใจทุกคนมากก็คือ
คือเลือดของของฟาร์มที่เสียชีวิตเนี่ย
ที่ว่าผู้ต้องหาบอกแทงไปห้าสิบกว่าครั้งเนี่ย
คือยังติดอยู่ในพื้นที่แบบยังข้นคลักอยู่เลยฮะ
คือครอบครัวเห็นแล้วบอกสะเทือนใจมากครับ

ที่พบขวดน้ำที่เป็นน้ำดื่มนะน้ำอัดลมขวดเหล้าขาว
มีทูบมีเทียนปักในกระถางทูบที่ห้องโถง
ในจุดที่ใกล้กับห้องที่เจอศพของฟาร์มเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเชื่อว่าคนร้ายจะสะกดวิญญาณหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
คือวันนี้ ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามถามในฟลุ๊กนะ
ผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกไม่ใช่นะ
เขาบอกว่ามันมีมาก่อนแล้วก่อนที่เขาจะมาถึงกับฟาร์มที่นี่อีก
ไม่รู้ของใครเหมือนกันแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ขอเข้ามา
ไม่ได้สะกดวิญญาณของใครก็ไม่รู้เอามาตั้งทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะฮะ
ก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันก็ได้นะครับ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรานะคะไปที่วัดวารินทรารามสถานที่บำเพ็ญกุศลศพให้กับในฟาร์มค่ะนี่นะคะ
ก็ได้ไปเจอกับคุณย่าของในฟาร์มคุณย่าจันเพ็ญอายุหกสิบสามปี
คุณย่าบอกว่าก็เลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่เล็กอะค่ะ
พ่อแม่เขาแยกทางกันพ่อแม่เขาก็ไม่ได้มาดูแล
ก่อนเกิดเหตุย่าได้เจอหน้าหลานได้คุยกับหลาน
ไม่คิดเลยว่าวันนั้นคือวันสุดท้ายที่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ
เย็นวันนั้นเนี่ยหลานชายกลับมาอาบน้ำกินข้าวจนอิ่ม
เล่นกีต้าตัวโปรด เหมือนเหมือนกับทุกวันนะคะ
แล้วหลานมาบอกว่าเพื่อนโทรศัพท์มาหาบอกว่าให้ออกไปเจอหน่อย
ที่ตลาดแม่กิมเตียงเดี๋ยวจะกลับตอนสามทุ่มครึ่งนะ
คุณย่าก็เลยบอกว่าย่าก็รอ สี่ทุ่มก่อนแล้วเที่ยงคืนก่อนแล้ว ครับ
ตีหนึ่งก็แล้วหลานไม่กลับจนเช้าอะค่ะ
ย่าบอกเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีแล้วก็เลยไปแจ้งความ
ให้ช่วยกันตามหาหลานชายไปแจ้งตำรวจนะคะ
คอยถามหาว่ามีใครเห็นหลานชายบ้างไม่มีใครเห็น
จนมารู้ข่าวว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่งในบ้านร้าง
ตอนแรกคุณย่าบอกว่าไม่เชื่อไม่คิดว่าเป็นศพหลานนะ
จนไปดูอะค่ะไปดูศพถึงโรงพยาบาล
ถึงจะทำใจยอมรับได้ว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นจริง
หลานชายของย่าเสียชีวิตแล้วจริง
ส่วนเรื่องที่ตำรวจสืบสวนพบเบาะแสว่าหลานชายเล่นพนันออนไลน์เนี่ยนะคะ
ทางคุณย่ากับพี่สาวของในฟาร์มบอกว่าไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย
ที่ผ่านมาหลานชายไม่เคยมาขอเงินเพิ่มไม่เคยเห็นว่าใช้เงินเยอะจนเกินตัวอะไร
รวมถึงรายละเอียดเรื่องที่หลานติดต่อขอเงินจากพ่อของเขาอะค่ะ
เรื่องนี้ย่าบอกว่าไม่รู้นะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการตรวจสอบก็แล้วกัน
อกจากนี้นะคะข้อสันนิษฐานที่มีข่าวออกมาว่าหลานชายย่าถูกสะกดวิญญาณ
ก็บอกว่าไม่เชื่อนะคะถ้าทำจริงก็คงไม่มีใครเจอศพหลานชาย
ไม่ไม่ มันก็กินข้าว พาน้องไปตัดผม แล้วก็มากินข้าว
กินข้าวแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ไปดีดกีต้า
ดีกีต้าแล้วอีกสักพักหนึ่งมันก็เอารถออกไป
ย่าก็เดินอยู่หน้าบ้านมันก็บอกว่าย่าฟาร์มไปตลาดแม่กิมเจียงก่อนนะไปหาเพื่อน
ทุ่มครึ่งฟาร์มจะกลับ มาแค่นี้มันก็ไปเลยไง
คุณย่าเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก โอ้ย
พ่อกับแม่เขาไม่ไอ้นี่ยาล้างกัน

พ่อไปทางแม่ไปทางอยู่กับเราค่ะ
สนิทกับคุณย่ามาก
ก็สนิททั้งสามคนนั่นแหละคือเราเป็นพ่อทั้งพ่อทั้งแม่ให้เขา
เราเป็นผู้ปกครองเป็นผู้ดูแล
ก็ตามข้อมูลที่คุณย่าบอกเอาไว้ก็คุณพ่อทำงานต่างประเทศ

เพราะว่าก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่ของน้องฟาร์มแล้วนะครับ
วันนี้คุณระวีการได้คุยกับเพื่อนสนิทของฟาร์มนะฮะ

คือเพื่อนก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นพฤติกรรมของฟาร์ม
จะมีลักษณะของการติดเกมออนไลน์หรือว่าเล่นพนันออนไลน์
ไม่เคยเห็นพฤติกรรมลักษณะแบบนี้นะครับ
เรื่องที่มีข้อมูลหรือว่าจะเป็นผู้ต้องหาบอก

บอกว่าเงินชมรมกีฬาสีที่ฟาร์มเขาทำหน้าที่ดูแลอยู่เนี่ยมันมีปัญหาเนี่ย
เพื่อนยืนยันว่าทุกครั้งฟาร์มจะแจกแจงรายละเอียดได้หมดนะครับ
การใช้จ่ายเงินของชมรมกีฬาสีนะครับ
ชมรมก็ไม่เคยมีปัญหาติดขัดเรื่องเงินนะครับ อ่าทีนี้เรื่องของการเสียชีวิตของฟาร์มเนี่ย
เมื่อวานนี้เจอศพนะฮะช่วงสักเที่ยงเที่ยงนะครับ แต่เพื่อนๆบอกว่า
เมื่อวานนี้เพื่อนสามสี่คนได้กลิ่นทูบบนหอพักนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยเอ้ามารู้ข่าวว่าฟาร์มเนี่ยถูกพบเป็นศพ
หลังจากหายไปสองสามวันนะครับทุกคนเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าสงสารฟาร์มนะต้องมาเสียชีวิตในสภาพลักษณะแบบนี้
มันมันก็ไม่ได้ส่อแวว

ถ้ามันมีเงินที่ได้นำออกไปใช้ มันก็เคลียร์นะครับ
ช่วงนั้นก็เตรียมกีฬาสีด้วยก็ได้จ่ายพวกค่าน้ำค่ากีฬาสีอะไรก็มา แจกแจง แจกแจงให้ฟังว่า

พนักงานสอบสวนสพวารินชำราบแจ้งข้อหากับนายพานุพงศ์วงศรีพรม
หรือว่าในฟลุ๊กผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับ
ที่แจ้งข้อหาเอาไว้ในขณะนี้ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
นะฮะส่วนจะเตรียมการไว้ก่อนหรือเปล่ามีใครเกี่ยวข้องบ้าง

เพราะว่าถ้าจะฟังจากคำสารภาพของผู้ต้องหาเนี่ย
บอกว่าก่อเหตุแล้วก็เรียกเพื่อนมารับ

จะรับไปแล้วพาไปซ่อนตัวหรือว่ารับแล้ว
คือก็ไม่รู้เหมือนกันเรียกมารับก็เลยมารับอันนี้ก็ต้องไปขยายผลต่อ นะคะ